คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะจะพามาพบกับหน้าหล่อๆของบอสวสินทร์นั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ
หรือชื่อจริงมีชื่อว่านุ่มฟิล์มธนพัฒน์นั่นเองนะคะ
นาทีนี้ไม่มีใครฮอตเกินกว่าคนนี้อีกแล้วนะคะ
เขาบอกว่ายกให้คนนี้เป็นสามีแห่งชาติคนล่าสุดประจำปี สองพันสิบแปด ไปเลยค่ะคุณค่ะ
ด้วยบทบาทบอกเลย ค่ะ คุณพลอยค่ะด้วยบทบาทผู้ชายที่แสนดีนะ คอยช่วยเหลือนางเอกในเรื่องอย่างบีน้ำทิพย์นะ บ่อยมากเลยอยากออกไปเจอบ้าง
งานนี้ดูเหมือนจะมีคู่จิ้นเข้ากันได้ดีนะทั้งในจอแล้วก็นอกจอด้วยนะ
ก็มีอัดคลิปร้องเพลงให้กันไปมามุ้งมิ้งนะคะทำเอาแฟนละครเนี่ยบอกเลยว่าฟินหนักสุดๆเลยนะคะ
ทำให้คู่นี้กลายเป็นอีกคู่ที่หลายคนตามเชียร์เอาเป็นว่าแฟนๆจิ้นขนาดนี้เจ้าตัวจะว่าไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ทุกคนก็ชื่นชอบครับชื่นชอบก็ดีครับคือเราก็อัดกันเล่นด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้ว
ทุกคนก็ชื่นชอบแหละฮะก็รู้สึกดีว่าทุกคนชื่นชอบในบทบาทของเราทั้งสองคน
ถ้าอย่างที่แฟนบอกก็คงอย่างนั้นนะฮะ
แล้วเรายิ่งบอกว่าเคยบอกว่าชอบผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าด้วย

มันเลยแบบเอ้ยมีคนลุ้นจริงๆไหมนอกจากเบลล่า
มีคนลุ้นมีคนลุ้นจริงแต่ว่า เป็นก็ทำงานดีกว่า
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
ถ้าเขาชอบเขาชอบมันก็ดีแล้วแหละ
ไปหมดเลยนะตอบคำถามก็ยิ้มอย่างนี้นะมันทำให้คนแบบยิ้มไปหมดเลยนะ
ในจอจิ้นกันได้แต่นอกจอคงหมดหวัง

ส่วนหนุ่มฟิล์มเขายังไม่มีใครจับจอง
แต่สเปคเขาเนี่ยเขาชอบผู้หญิงที่โตกว่า
อะไรแบบนี้คุยกันรู้เรื่องเนี่ยดิฉันก็โตแล้วโตมากด้วย